ถ้าพูดถึงเรื่องของฮีโร่คนไทยในช่วงเวลานี้นะครับ
เป็นฮีโร่ของคนไทยที่เป็นแบบอย่างที่ดี
ให้กับสังคมในการช่วยเหลือคนอื่น

ก็คือทั้งแปดคนที่ไปช่วยเหลือรถยนต์
ประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำ

ช่วยผู้ที่อยู่ในรถสี่คนเอาไว้ได้นะครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเขากำลังรอจะไปพบนายกที่ทำเนียบ

ที่จะดูเรื่องราวของเขาที่จะร่วมกันชื่นชม
เดี๋ยวเราจะทำกราฟิกให้ท่านดูชัดอีกครั้งหนึ่ง
ว่าทั้งแปดคนเนี่ยตอนที่เกิดเหตุ
เขาไปช่วยแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
แต่ในเมื่อเขาเป็นฮีโร่ของเราในช่วงเวลานี้
ก็ต้องทำให้กิ๊บเก๋สมเป็นฮีโร่หน่อย
ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันครับ ยกยกผู้หญิงมาก่อนได้ไหมเอาผู้หญิงมายกผู้หญิงมา ยกผู้หญิงมาก่อนยกผู้หญิงมาก่อนครับ เอาผู้หญิงมายกผู้หญิงมา
โอ้เกือบไม่ทัน
ไหม้หมดเลย ดีเมื่อกี้

ไม่ที่เป็นอะผมช่วยลากเขาออกมาเมื่อกี้
น่ารักมากค่ะขอบคุณนะคะที่แบบช่วยกัน แอคติ้งให้เราด้วย ครับ
ใช่ก็โอกาสมาที่ไทยรัฐทีวีเมื่อวันศุกร์พอดีนะครับ
อุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อ สิบสามนาฬิกาสิบสองมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ขาเข้ากรุงเทพนะครับมุ่งหน้าไปที่ตำบลหนองย่าขาวอำเภอศรีคิ้ว
นครราชศรีมาถึงจุดเกิดเหตุเสียหลัก
ก็มีคนบาดเจ็บสี่คนก็คือคนขับในเบี้ยวปรางปรุ นางสาวนิพาพรหงวนศรีที่เป็นลูกสาวของนายเบี้ยวแล้วก็
เด็กหญิงอายุหนึ่งขวบและเด็กชายอายุสองขวบเป็นหลานของคนขับนะฮะ

นายอมรเทพมีมากนักศึกษาปวสชั้นปีสอง
และนายบวรพงศ์พรมบุตรนักศึกษาปวสชั้นปีที่สองสถาบันเดียวกันนะคะ
ทั้งสองคนเป็นนักศึกษาแผนกวิชาช่างจักรกลหนัก
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนครราชศรีมา
ทั้งสี่คนนี้นะคะมาช่วยกันดับไฟ
จากนั้นนายวัชรินก็เข้าไปช่วยอุ้มเด็กผู้ชายสองขวบ
ออกจากจุดเกิดเหตุแล้วก็ส่งต่อให้กับนางสาวเจรัชยา
ขอบกิ่งผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลกฤษณะอำเภอศรีคิ้ว
แต่ยังมีเด็กผู้หญิงหนึ่งขวบติดอยู่ในรถอีกคน
นายประสิทธิ์สารบันพนักงานขับรถบริษัทซันกิควอลิตี้โปรดักส์จำกัดเข้าไปเปิดประตูรถที่ไฟกำลังไหม้อยู่ค่ะ
แล้วก็อุ้มเด็กผู้หญิงออกมา
หลังจากนั้นนายวัชรินและนายบวรพงศ์ก็ช่วยกันนำนายเบี้ยว
ซึ่งเป็นคนขับรถออกมาจากตัวรถนะครับ
และนายวัชรินนายบวรพงศ์และนายอุดมเดชประเสริฐชัยโชคดีกับนายวิจิตรสืบสาย
ซึ่งเป็นพนักงานโรงงานบริษัทโคราชออโต้โปรดักต์จำกัด
ก็ช่วยกันลากนางสาวนิพาพรออกมาจากจุดเกิดเหตุ
ขณะที่นายจักรพันธ์และนายอมรเทพได้ช่วยกันดับไฟ
แล้วก็ไปเฝ้าดูคนขับที่บาดเจ็บนะฮะ
จนส่งโรงพยาบาลกันนะครับ ผมเชื่อว่าทั้งแปดคนเนี่ยจะทำให้ทุกคน ค่ะ
รู้สึกว่าเออเราเห็นเหตุการณ์อะไรเราต้องช่วย ใช่
เราไม่นิ่งดูได้เพราะว่าเวลามีเหตุมีปัญหาอะไรเนี่ยคนไทยต้องช่วยกัน
ขอบคุณฮีโร่ทั้งแปดท่านนะคะทำให้คนไทยก็เห็นว่ามีคนดีมีคนมีน้ำใจอยู่อีกเยอะในสังคม
แล้วก็จะได้ร่วมกันชื่นชมด้วยนะคะ